สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือคดีนี้นะคะจริงๆก็อยู่ในช่วงวันสองวันนี้ที่เป็นข่าวนะคะแล้วก็ความคืบหน้าจนถึงช่วงเย็นนะคะทางรายการขอสัมภาษณ์ตำรวจซึ่งทำคดีแต่ว่าตำรวจก็บอกว่า เอางี้ค่ะคือทางข่าวเนี่ยคือจริงๆมีความคืบหน้าแต่ว่าตำรวจขออนุญาตยังไม่ให้สัมภาษณ์ถึง
รับเชิญเราอยู่ที่สุราชทั้งหมดเลยเพราะว่าก็ต้องดูคดีเรื่องราวอยู่ในพื้นที่นะคะเดี๋ยวโทรคุยกันตลอดรายการ
แต่ว่าก่อนที่จะเป็นข่าวค่ะทางรายการเนี่ยก็หาที่ปรึกษาแล้วก็แขกรับเชิญบ่อยของเรา
วันนี้ก็เลยเชิญมานั่งด้วยนะคะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ทนายรณรงค์แก้วเพชรสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
จะเสียชีวิตฟรีเพราะกลัวว่ามันจะกลายเป็นแค่คดีอุบัติเหตุ
แล้วเขาก็สงสัยบุคคลที่สงสัยกันในข่าวด้วย
ทีนี้คือถ้าสมมุติเราพูดตามข่าวเนี่ยนะคะทนายรณรงค์
คือตอนนั้นที่ทางครอบครัวปรึกษาเนี่ย
ก็บอกเหมือนกับที่ข่าวออกไหมว่าสงสัยสามีของลูกสาว

คือเป้าคือวิ่งไปหาสามีก่อนเลยอย่างแรก
เพราะว่าเป็นบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดที่สุด

เขาก็ทำไมผัวไม่ตามหาเมีย

แล้วก็ให้ทางครอบครัวเลิกไปแจ้งความ
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราค่อยไล่เรียงดูนะคะ
ก็ ลองพยายามฟังทุกฝ่ายก็แล้วกันนะคะ
วันนี้เราคุยสายแรกก่อนเดี๋ยวให้ทนายรณรงค์นั่งเป็นเพื่อนนะคะ
กับคุณแม่ของน้องปลานะคะคุณแม่จัญญาสังทองค่ะ

สวัสดีค่ะ

คุณแม่จนถึงช่วงเย็นที่ผ่านมา
ตำรวจมีมีมาบอกข่าวหรือบอกความคืบหน้าคดีกับครอบครัวยังไงบ้างคะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เข้าเลยค่ะ

แม่ที่บ้านเนี่ยที่บ้านเนี่ยรู้ไหมคะ
ว่าตอนนี้ตำรวจสอบปากคำไปกี่คนแล้วคะ
ที่รู้รู้ที่ดูดูในก้าวก็ประมาณครึ่งคนแล้วค่ะ

สองคนตามที่เป็นข่าวก็คือหนึ่งในนั้นคือสามีของน้องใช่ไหมคะ

คุณแม่คือถ้าดูจากตามข่าวเนี่ยนะคะ
ดูแล้วคนในครอบครัวก็คลางแคลงตัวสามีของน้อง

คือเอางี้ค่อยไล่เรียงกันก่อน
คือน้องเนี่ยเพิ่งแต่งงานกับผู้ชายคนนี้
ประมาณสักไม่เกินครึ่งปีใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้ว
แล้วทำไมทำไมมันจะมีสาเหตุอะไรของคนที่พูดกันแบบภาษาบ้านอย่างเรานะ
ข้าวใหม่ปลามันเพิ่งออกเรือนเพิ่งแต่งงานอยู่ด้วยกัน
มันไม่น่าจะมีเรื่องอะไรที่จะทำให้บาดหมางได้ขนาดนี้ไหมคะแม่ ค่ะแม่ก็ แม่ก็ยังสงสัยว่าทำไม ไม่นึกไม่ออกอะค่ะเพราะว่าลูกมาลูกสาวมาบ้านก็ไม่เห็นจะพูดพูดอะไรอะค่ะ เอ่อยังไงนะคะ แม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ไหม
คุณแม่ตามปกติแล้วเนี่ยนะคะตั้งแต่แต่งงานเนี่ยสามีของน้องเนี่ย
ไปมาหาสู่คุณแม่หรือว่าตัวคุณยายหรือที่บ้านเนี่ยบ่อยไหมคะ
ไม่ค่อยบ่อยแล้วค่ะนานมาที่
อยู่บ้านไกลกันเหรอคะพอพอแต่งงานออกไปอะค่ะ

ค่ะ ตั้งแต่ตั้งแต่งานคือว่าแม่ไม่เคยไปเลย อ่าแม่

คุณแม่ตอนก่อนที่น้องจะแต่งงานเนี่ย

เออ

หาสู่บ้านคุณแม่คุยกับคุณแม่ดีไหมคะผู้ชายน่ะ

ทำไมในข่าวเหมือนกับพุ่งไปที่เขาสักคนเดียวเลยคะตอนนี้
นิสัยใจ
จ๋า

ยังไงนะคะ
ข้างข้างข้าง

ค่ะ แม่เขาเป็นคนใจร้อน
ไหมคะ ไม่ร้อน
ค่ะ เป็นคนคุยเล่น

เป็นคนจริงจัง

คือสัญญาณโทรศัพท์เราอาจจะไม่ค่อยชัดถ้า
ถ้าจอมขวัญนะทวนคำคุณแม่แล้วผิดเนี่ย

เขาใจร้อนใช่ไหมที่แม่มองเห็น

อืมแม่แม่เคยเห็นเขาทะเลาะมีปากเสียงกับลูกสาวเราไหมคะ
ตั้งแต่ตอนเป็นแฟนหรือว่าหลังแต่งงานก็แล้วแต่
เคยเห็นไหมต่อหน้าแม่น่ะ
มีคนบอกว่ามีคนบอกว่าตอนล้อกับลูกคนคนเล็กค่ะ
ทะเลาะทุกวันเหรอ

ประจำค่ะ อ๋อแม่

ตอนนี้แม่ฟังจากทางโทรศัพท์ใช่ไหมคะ

นึกว่าฟังจากทีวีเดี๋ยวมันจะมันจะช้ากว่ากันเยอะนะคะ

ถ้าอ่านตามข่าวเนี่ยคือน้องน้องลูกสาวแม่เนี่ยนะคะเป็นคนเงียบไม่พูดไม่เล่าไม่ปรึกษาอะไรเลยใช่ไหมคะ

แล้วเรารู้ไหมว่าเขามีมีปัญหากับตัวสามีมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะ

มีเรื่องราวเป็นยังไงบ้างคะแม่เอาเอาเท่าที่อยากจะบอกก็ได้ สุดท้ายแค่แม่รับมาจากไอ้แม่เท้านะคะว่าสามีเหียน

ฮะเตะด้วยเหรอ เขา จ้ะ
เป็นอย่างนี้หลายครั้งไหมคะทำอย่างนี้หลายครั้งไหมคะ
ถ้าบอกเขายอกกันความจริงนะไม่มีใครรู้จ้ะ อ๋อ น้องน้องน้องปาเนี่ย

มีเพื่อนที่แบบรู้เรื่องเขา
เขาไปเล่าให้ฟังเนี่ยมีไหม ไม่มีเลยจ้ะน้องป้าเพื่อนเลยจ้ะ
อย่างนี้แม่แม่จะรู้เรื่องของเขาจากใครคะ
ส่วนมากกับแม่เท่าจ้ะแม่เท่าไปขายกันที่ไฟไฟบ้านเขาก็ไปโดนน้ำย่างทุกวันค่ะ
แม่คะเอาอย่างนี้นะนับตั้งแต่แต่งงานกันมาเนี่ย
ก็ยังได้ยินอยู่ว่าทะเลาะกันบ่อยใช่ไหมคะ อ่า จ้ะ
แล้วได้ยินยังได้ยินอยู่ไหมว่ามีทำร้ายร่างกายกันนะคะ
คุณแม่ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะคุณแม่เจอสามีของน้องกี่ครั้งแล้วคะ
ตั้งแต่เกิดเหตุว่าน้องถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ยเจอสามีเขากี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งเดียวจ้ะวันที่น้องให้อะจ้ะ เจอครั้งเดียวเหรอคะ
ค่ะก็มาที่บ้านจ้ะ อืม มีโทรคุยไหมคะหลังจากนั้น
ก็มีจ้ะ โทรคุยบ่อยไหม ไม่ไม่ค่อยบ่อยจ้ะ อืม
เขาบอกอะไรบ้างคะแม่วันวันนั้นน่ะคือวันเกิดเหตุเนี่ย
สามีเขาเล่าอะไรให้ฟังบ้างไหมว่า น้องอ่าเยอะเชิญค่ะ

แม่ว่าน้องไปหาอยู่ไงถึงจะดีไหมแม่
ได้มา แม่ก็ไม่ได้เอกใจเลย เออเดี๋ยวแม่แม่ค่ะขอขออนุญาตนะคะคือ เขาเขามายังไงนะ

คือเขามาวันนั้นคือเขามาทางแม่
กับแม่ของแม่กับแม่ของของฝ่ายชายจ้ะ
ถามแม่ว่าเห็นน้องปลามานี่ไหม

แม่ถามว่าตึงแม่ถามว่าไปว่าดัง
บ้านแม่เท่ามาถูกบอกว่าไม่ได้เวจ้ะ

ปลาเนี่ยนะคะคนที่เลี้ยงปลามาเนี่ย

แต่พอได้ห้าควบไหมกับแฟนก็พอร่านน้องปลาได้ห้าควบ

เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาคุยกับแม่อีกนะ

เรากลับมาคุยกันเพิ่มเติมนะคะสักครู่ค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ขออภัยด้วยนะคะสัญญาณค่อนข้างจะ

เอาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่คุณแม่บอกเนี่ย

แต่ประมาณสักห้าขวบเนี่ยก็แยกทางกับคุณพ่อ
แล้วก็เลยให้คุณยายเป็นคนเลี้ยง
ต่อดิฉันเรียกตามภาษาที่เขาเรียกนะเรียกแม่เท่านะคะ
ขอเรียกตามนี้ก็แล้วกันเราคุยกับ
ที่เขาเรียกกันว่าแม่เท่าก็คือคุณจริยาปานารินนะคะ

ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเอ่อให้เรียก

เพราะน่าจะยังอายุไม่ค่อยเยอะอะค่ะ

เรียกเรียกไม่เท่าก็ได้เรียกยายก็ได้ค่ะไม่เป็นไร โอ้ค่ะได้งั้นงั้นเรียก

ทีนี้คือในข่าวมันก็พูดมันก็พูดถึงเรื่องลักษณะแบบนี้นะคะ
ว่าที่บอกว่ามีใช้เท้าใช้เท้าเตะใช้เท้าถีบ
อันนี้ถือว่าเป็นการทำร้ายร่างกายไหมคะแม่เท่า
แม่แม่เท่าเรื่องใช้เท้า
ทั้งไม่ว่าจะเป็นเตะหรือถีบเนี่ยนะคะคืออันนี้ฟังมาจากตัวใครคะ
ฟังมาจากน้องปลาเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะฟังจากสามีเขา
ก็ถามเขาว่าก่อนที่น้องจะหนีไปทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
บอกว่าไม่เหยียเล่นนิดเดียวใช้เท้าเหยียเล่นนิดเดียว
คือมันมาจากคำถามตอนที่น้องหายไปแล้วใช่ไหมคะ แม่เท่า ใช่แล้ว
แล้วแล้วตอนที่เขาเล่าเนี่ยเขาเล่าเขาเล่าด้วยน้ำเสียงยังไงคะ
แบบหัวเราะเหมือนหัวเราะเล่าไปหัวเราะไปหรือว่าเครียดหรือยังไงคะ
ตัวสามีอะค่ะ ความรู้สึกว่าเขาไม่เครียดนะ
เขาก็มีหัวเราะนั่งเฉยอะค่ะไม่มีอาการ
สามีเขาดูร้อนใจไหมคะตอนที่ยังไม่เจอว่าน้องถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ย
สามีเขาดูร้อนใจไหมคะ ไม่ค่ะไม่มีร้อนใจนั่งเล่นพูดเล่นอยู่ที่บ้านเขานั่นแหละ อืม
เมื่อกี้นี้นะคะแม่เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนจะแต่งงานกัน
บกันประมาณห้าเดือนอ่าแล้วพอแต่งงานกันจนกระทั่งถึงเกิดเหตุเนี่ย
ก็อยู่กินกันประมาณห้าเดือนถูกต้องไหมแม่เท่า ตตลอดระยะเวลาเนี่ย ถูกต้องค่ะ
น้องน้องปาเล่าอะไรให้ฟังบ้างไหมคะตั้งแต่คบกันจนกระทั่งแต่งงานกัน
แล้วก็อยู่ด้วยกันมาก่อนเกิดเหตุมีเล่าให้ฟังว่ามีทะเลาะกัน
เถียงกันหรือทำร้ายร่างกายกันเล่าไหมคะไม่ค่ะ

เคยมีแผลฟกช้ำดำเขียวเจ็บเนื้อปวดตัวอะไรมาที่บ้าน
แม่เท่าบ้างไหมจ๊ะไม่เคยสังเกตค่ะ
เพราะทางนี้ก็ต้องทำงานทำการอยู่ไม่ได้สังเกตเขาค่ะ
อืมแม่เท่าบ้านบ้านน้องเนี่ยนะ

แล้วบ้านบ้านสามีเขากับบ้านแม่เท่าไกลกันเยอะไหมคะ
ไม่เยอะหรอกค่ะอยู่คนละหมู่บ้าน
ประมาณสองหรือสามหมู่บ้านนี่ค่ะ
สักถ้าถ้าขี่รถไปหากันนี่สักกี่นาทีคะแม่
ไม่เท่า ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะมัน
ธรรมดาแม่เท่าก็ขี่รถไปขายขนมทุกวัน
แต่ไม่ได้ตั้งเวลาว่ากี่นาทีเลย
อ่าแม่เท่าคือจะถามว่าตั้งแต่แต่งงานกันมา
น้องเนี่ยไปไปมาบ้านแม่เท่าบ่อยไหม

อืมส่วนใหญ่แล้วเวลาเขาคุยกับแม่เท่าเขา
เขามาหาหรือว่าเขาโทรมาคะ
เข้ามาค่ะเพราะส่วนมากถ้าคุยกัน
ไม่เท่าจะไปขายขนมเขาคุยกันทุกวันที่บ้านเขา
หรือว่าที่เขาซื้อน้ำยางนะคะ
อืมคือเป็นโทรคุยกันเนอะ

ก็เจอกันก็คุยกัน

แล้วน้องมีสีหน้าอะไรกังวล

หรือว่าแม่เท่าสังเกตอะไรได้บ้างคะ
พ่อน้องกี่สีหน้าง่อน

ทำไมสีหน้าดำจังทำไมไม่สดชื่นเลยล่ะ

เขาไม่ได้อยู่คนเดียวตลอดเวลา

มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ได้พูดกันค่ะ

สามีน้องนะคะคุณเตอร์ใช่ไหม

เขาได้มาหา
คุยกับแม่เท่าบ่อยไหม

ไม่มาคุยบ่อยเพราะว่าเขาไม่มีเวลา

ทำงานสิบเปอร์เซ็นต์น้ำยาง
อะไรอย่างนี้ค่ะเขาไม่ค่อยมาหรอกค่ะ

สัยใจคอยังไงในใน

เขาแสดงออกให้เห็นเหรอคะ ชอบคำพูดของเขาแต่ละคำมันก็

เวลาเขามานั่งที่บ้านเล่นกับน้องตัวเล็กน้องกีต้า
เขาเห็นเขาว่ามีอารมณ์ฉุนเฉียวบ้าง
เขาเคยทะเลาะกันต่อหน้าแม่เท่าไหมคะ
ไม่ค่ะเขาจะพูดเล่น แต่หน้าตาก็ไม่
เขาไม่เขาไม่ยิ้มหัวอยู่แบบนั้นแล้วค่ะเขาไม่มีอาการว่า
ยิ้มหัวยังไงก็อยู่หน้าตาเฉยเฉยอย่างนั้นค่ะ อืมแม่เท่าจ๋าน้องเนี่ยตอนที่ก่
ใช่แล้วค่ะแม่เท่าเคยห้ามปรามมาแล้วว่าอย่าแต่งหน้า

ระหว่างระหว่างอายุไงเหมือนลูกกับพ่อ
เข้าใจคือ น้องเนี่ยยังยังอายุน้อยอยู่อย่างน้อยน่าจะอยากให้น้องอายุยี่สิบก่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ

แม่เท่าจ๋าตอนที่เขาจะแต่งงานกันเนี่ยคือคือน้องเองก็อยากแต่งหรือว่าผู้ชายเขาเขาพูดว่า ให้รีบแต่งหรือยังไง
มันเกิดจากยังไงหรือเขาตกลงกันเองคะ
เขาตกลงกันเองค่ะไม่ได้ไม่ได้ไปบังคับไม่ได้ไปถามอะไรเขาเขาตกลงกันเองมีแต่ห้ามปรามอย่างเดียวว่าอย่าแต่งก่อนเลย
แล้วเขาเคยได้ยินว่าเขามีเมียมาแล้วหนึ่งคน

ถ้าว่าแฟนคนก่อนไม่อยู่ไม่ได้สาเหตุเกิดจากอะไร เราก็ต้องคิดด้วยสิจะแต่งเลยได้ไหมแต่เขาไม่ยอมอะค่ะ
แม่เท่าดูแล้ว สามีนะคะดูแลดูแลหลานแม่เท่าดีไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าเวลาแม่ถ้าไปขายขนมเด็กจะมีตังค์วันละสี่สิบบาทออกมาซื้อขนม
ลูกหลานจะพูดว่าอันนี้เสื้อพี่เตอร์นะอันนี้เสื้อแม่ยานะอันนี้เสื้อพ่อไข่นะอันนี้น้องเสื้อตัวเองเขาก็พูดอย่างนี้ประจำ
แล้วถ้าน้องอยากกินขนมอะไรที่เกินไปจากสี่อย่างเนี้ย ขอกินฟรียายได้ไหมบอกว่ากินเลยค่ะ
เพราะว่ายายเลี้ยงมาเล็กยายขนมถุงสองถุงยายไม่หวงหรอก อืม อืม เอ๊ะ
แล้วตั้งแต่หลานคบคนนี้มาแล้วก็แต่งงานมา แม่เท่าไม่รู้สึกว่าหลานมีความสุขเลยเหรอคะ?
เอาเท่าที่เราดูจากภายนอกนะคะ
อยู่ใช่มีอาการมาหน้าตาไม่เคยสดใสมา

นั่นแหละก็คิดอยู่
แล้วแม่เท่าเคยแบบ ถามตรงๆหรือว่าอาจจะคุยเรื่อยแล้วรู้ไหมว่าตกลงหลานเนี่ยอึดอัดเรื่องอะไรคะ
ไม่เคยถามคุณเขาว่าไม่บอกหรอกค่ะเขาพูดอึดอัดอย่างเดียวจะกลับบ้านอึดอัดแล้ว

อยากกลับบ้านคำสุดท้ายของเขาคืออยากกลับบ้านแล้วอึดอัดอึดอัดอยากกลับบ้านก็แค่นั้น เคยร้องไห้
เคยร้องไห้กับแม่เท่าไหมจ๊ะตั้งแต่แต่งงาน
ไม่ค่ะเด็กคนนี้มันคนใจแข็งมากจะไม่มี อืม
พอรู้ว่าถ้าเขาร้องไห้ขึ้นมาให้เห็นแม่เท่าก็จะไปพูดกับปีเตอร์พูดกับแม่ของเขาว่า
ยังไงแม่เท่าก็ต้องพูดแน่เขาไม่กล้าร้องไห้ให้เห็นหรอกค่ะ อ๋อ ไม่
ไม่มีเห็นว่าตาบงตาบวมอะไรมาเนอะ

แม่เท่าจ๋าแล้วตอนที่ตั้งแต่ตอนคบกันนะหรือตอนที่ตกลงจะแต่งงานแม้กระทั่งอยู่กันแล้วเนี่ย
พ่อแม่ทางฝั่งผู้ชายเนี่ยเคยมาคุยกับแม่เท่าเคยมาคุยกับคุณแม่ของน้องปลาบ้างไหมคะ
ก็ก่อนมาขอแต่งงานเขาเพิ่งมาคุยตามธรรมดาของเขาใช่ไหมมาพูดเรื่องแต่งงาน
แต่หลังจากแต่งงานแล้วก็ต่างคนต่างอยู่อะค่ะอืมดูดู
เขาอยากเขาอยากให้ให้ลูกเขาแต่งเลยไหมคะหมายถึงว่าให้ลูกเขาแต่งกับหลานแม่เท่าเลยไหมตอนนั้น
พูดง่ายว่าถามเขาหมายเขาอะค่ะมีบุญกว่ามีตังค์กว่า
เท่าจ๋าวันที่น้องหายตัวไปเนี่ย คือวันที่สิบสามพฤษภาคมนะตามข่าวใช่ไหมคะ
ตอนนั้นเนี่ยเอาก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์วันที่สิบสามก่อนจะหายตัวไปเนี่ย
คือเขาได้คุยกับแม่เท่าครั้งสุดท้ายตอนไหนวันไหนคะ
ก็วันอาทิตย์วันอาทิตย์ไม่เท่ายังเจอตัวเขาอยู่
นั่นแหละที่ว่าถามว่าทำไมหน้าตาดำจัง
หน้าตาเป็นอย่างนี้ก็อึดอัดนั่นแหละค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เจอ
แม่เท่าจ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เท่าถือสายกับรายการแป๊บเดียวนะคะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกัน
คือที่ถามละเอียดไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่าดูจากข่าว
ดูจากข่าวแล้วทิศทางของครอบครัวทางผู้หญิงเนี่ย
เหมือนจะเหมือนจะสงสัยไปในทางเดียวกันหมด
อย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นรายการตามที่ข่าวออกมา

เดี๋ยวมาคุยกับทนายรณรงค์ด้วยสักครู่ค่ะ
วันที่สิบสามช่วงนั้นผมอยู่รับซื้อน้ำยางอยู่ครับ

ชาวบ้านก็มาขายกันเยอะมาขายกัน
เขาก็เห็นกันเพราะแฟนผมนั่งอยู่กับผม

ส่วนมากเขาจะกลับไปเข้าห้องน้ำที่บ้าน

ใช่ผมคอยผมนึกว่ากลับไปเยี่ยมญาติที่บ้าน

ฝ่ายผมฝ่ายพ่อเขา
หาทุกคนเที่ยวหา

ผมคิดว่าไม่ต้องแจ้งก็ได้เดี๋ยวมันก็กลับมา
ใช่วันพอวันที่สอง

ผมไม่ได้คิดผมไม่ได้ติดใจเรื่องตรงนั้นเรื่องแจ้งความผม

ผมต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้

ผมต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าเมียผม

ใช่ เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องผม
ไม่รู้เลยผมเป็นเพศรับบาปอย่างเดียวเลยนี่
ผมคิดว่า อืมคุณผู้ชมคะที่ทางคุณสรายุทธ์พูดแบบ
นี้ก็คือเพราะว่าคือทางข่าวมันไปทางนั้นหมดนะคะคือคือคือต้องเข้าใจ
ที่สุดก็เลยทำให้ครอบครัวอีกฝ่ายเขาสงสัย

แต่จริงแล้วเนี่ยอยากจะสัมภาษณ์คุณสรายุทธ์ด้วยนะคะ

ทนายรณรงค์รับแจ้งเรื่องมา
คือก็เป็นไปตามข่าวนี้ทั้งหมดที่ครอบครัวปรึกษา

แล้วรถมอเตอร์ไซค์อาจจะหล่นถนนไป

โดยปกติทั่วไปถ้าเป็นลักวิ่งชิงปล้น
ก็ไม่น่าถึงขั้นต้องเผาศพ
ก็รถจอดเสียหลักหล่นลงไปเอาของเสร็จก็ไปที่อื่นต่อหลบหนีไป

เราเลยรู้สึกว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวแล้วล่ะ

โอเคทรัพย์สินอาจจะหายก็จริงแต่น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วล่ะ
ตามข่าวทรัพย์สินที่หายไปก็คือสร้อยบาทหนึ่งแล้วก็แหวนสลึงหนึ่งนะคะ
แต่ว่าสมมุตินะคือเราเดาไม่ได้อยู่แล้ว
สมมุติว่าถ้าเป็นการชิงทรัพย์จริงเนี่ยนะคะ

ผมไม่เห็นมีคนร้ายที่ไหนมานั่งชิงทรัพย์เสร็จ

หรือว่าเอาศพมาเผาตรงริมทางแบบนี้มันดูจะเสี่ยงเกินไปด้วยซ้ำ
เว้นแต่ว่ามันจะมีเรื่องเหตุโกรธเคืองเป็นการส่วนตัวกันมา
แล้วแค้นผู้ตายมากก็เลยต้อง ระบายอารมณ์ด้วยวิธีการเผาศพ
ซึ่งเหตุส่วนตัวนี้ก็อาจจะยังบอกไม่ได้ว่าเป็นเรื่องชู้สาวไหมหรือยังไงนะคะ
คือเรื่องส่วนตัวอาจจะมีได้หลายแบบใช่ไหม
แต่ทีนี้ถ้าถ้าสมมุติเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็ดูสภาพที่พบเนี่ยก็มันก็พิสูจน์ลำบาก

คือก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าตอนสุดท้ายเลยเนี่ย
ที่มีพยานยืนยันว่าเธออยู่กับใครเนี่ย

ยืนยันไม่ได้ว่าเขาหายไปยังไงเนี่ย
อันนี้ก็เป็นคนสุดท้ายที่ตำรวจต้องเอามาสอบปากคำแล้วสอบปากคำอีกอยู่ดี

เท่าคนที่อยู่กับน้องคนสุดท้าย
ก่อนน้องหายตัวไปนี่ใช่สามีเขาไหมคะ
เขาอยู่กับสามีเขาแหละค่ะ

แต่แต่สามีเขาก็ไม่ได้
หนีไปไหนให้สัมภาษณ์นักข่าวก็

ทำไมครอบครัวดูจะสงสัยอยู่

จะไปแจ้งความโรงพัก
เขาก็บอกว่าไม่ต้องแจ้งหรอกเดี๋ยวน้องก็มาเอง

เด็กก็มาเองเดี๋ยวเขาหายโกรธ

อ๋อที่บอกเตะหรือถีบอย่างนี้เหรอคะ

แล้วแม่เท่าได้ถามรายละเอียดไหมว่าไปเล่นกันอีท่าไหน
เล่นกันยังไงทำไมใช้ทำไมใช้

ไม่ค่ะไม่ได้ถามเขาเพราะเรามัวแต่เป็นห่วงหลานอยู่

เอาอย่างนี้นะคะคือเขาอาจจะไม่บอก
ตอนทะเลาะกันแต่เวลาเขาโกรธเขางอนอะไรเนี่ยเขามาระบายให้แม่เท่าฟัง
คะ ไม่ค่ะเขาเป็นคนไม่พูดเป็นคนเงียบอยู่แล้ว แม่เท่าเขาเขาไม่มี

ไม่เคยทะเลาะกับใครมาก่อนเลยใช่ไหม

ไม่ค่ะเด็กในหมู่บ้านอะไรเขารู้ทั้งนั้นนะคะ

ทั้งหมู่บ้านเขารู้เรื่องเขาเสียใจทุกคนนะคะ

เท่าจ๋าตอนที่น้องเริ่มหายตัวไปเนี่ย

บ้างคะอืมทางบ้านก็หาทาง
ตามทุกวิถีทางค่ะ
ยายก็ยังแอบไปขายขนมแล้วก็ไปถามเพื่อนบ้านว่าเออเห็นไหมอะไร

วันนะไปเที่ยวถามเขาว่าเห็นหลานไหมยังไง
ยังไงเขาจะถามแถวบ้านเขาอะค่ะ

ว่าหายก่อนเขาอายก็เลยไม่
บอกค่ะเขาเลยไม่ได้พูดคำว่าหาย
ถ้าแต่ถามแกล้งถามเขาว่าเออน้อง

วันที่ว่าก่อนหน้านี้

อืมเอ๊ะที่สามี
อายนี่อายเพราะอะไรคะ

อย่างเงี้ยค่ะ อายที่
ภรรยาหายเหรอคะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วสามีเขาช่วยตามทางไหนบ้างคะ
คะ

เขาก็บอกว่าเขาหาไม่ถูก
โทรตามไหมคะเขาโทรตามไปเพื่อนคนนั้นเพื่อนคนนี้ของน้อง
บ้านคนนั้นคนนี้ได้โทรตามไหมคะ

น้องเป็นคนไม่มีเพื่อน
แล้วแล้วแม่เท่าทำยังไงบ้างตอนที่
ตามนอกจากพยายามถามคนนั้นคนนี้แล้วแม่เท่าทำยังไง
อีกคะ แม่ก็จะโทรหาเตอร์โทรหาแฟน

อ่าแล้วแม่เท่าถามว่า

อะลูกเพราะว่าเป็นสามีเขา

ได้ติดคุกนี่ อืม

หมายถึงถือโทรศัพท์เครื่องเดียวกันอะนะ

หรือว่าคุณแม่คือคุณจัญญาโทรหาน้องเนี่ยแปลว่าคุณปีเตอร์ก็จะรับให้ก่อนอย่างนี้
ค่ะใช่ค่ะแล้วเขาก็จะเปิดไอ้ลำโพงลำโพงอะไรไม่รู้นะคะ

ใช่ค่ะแล้วว่าแม่ของน้องเลยไม่โทรไป อ๋อ

แม่เขาไม่ทราบค่ะถ้าตอนที่อยู่ที่บ้านเขาแม่มีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะ ของของแม่เท่าเนี่ย
เขาซื้อไปให้เครื่องหนึ่งเขาก็ใช้อยู่แล้วอยู่ดีดีเขาก็เอามาคืน
ก็บอกว่าพี่เตอร์บอกว่าใช้เครื่องเดียวกัน
แล้วอย่างนี้เวลาน้องจะติดต่อแม่เท่าหรือติดต่อคุณแม่จัญญานี่น้อง
น้องก็จะใช้เครื่องนั้นแหละใช่ไหมคะโทรมา

ซึ่งปกติไม่ค่อยโทรใช่ไหม

แต่สามีไม่ได้ห้ามใช้โทรศัพท์ใช่ไหมคะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเพราะเขาอยู่ด้วยกันไม่เคยไปก้าวไก่ครอบครัวเขาอะค่ะ
แม่เท่าจ๋าตอนที่ตามน้องตั้งแต่น้องหายไปตอนแรกเนี่ยนะคะ
คุณคุณชายุทธเนี่ยได้มีข้อมูลอะไรมาบอกครอบครัวบ้างไหมคะว่าได้ยินมาอย่างนั้นมีคนมาบอกอย่างนี้มีมาบอกบ้างไหมคะ
มีเยอะเลยค่ะเขาบอกว่าในเฟสในไลน์ในมกอะไรไม่รู้แหละบอกอยู่ตรงโน้นอยู่ตรงนี้
บอกนู่นนะคะบอกป้าเขาบอกบอกแม่เขาบอกน้าชายเขาที่อยู่กรุงเทพนู้นค่ะ
มาจากสามีน้องอย่างเดียวเลยเหรอคะ

ค่ะก็เขาบอกเขาเล่นทางเฟสทางไลน์อะไรไม่รู้ว่าบอกน้าชายเขาบ้างบอกน้าชายของฝ่ายหญิงนะคะ ค่ะ
แล้วเจอบ้างไหมคะตามที่สามีบอกนะคะ
ไม่เลยค่ะไม่เจอ
แล้วตัวคุณแล้วตัวคุณสรายุทธเองสามีน้องเนี่ยได้ได้ไปตามตามจุดต่างที่มาบอกญาติญาติของน้องปลาบ้างไหมคะ
ไม่อะค่ะเขาบอกให้เราไปตามเองแต่แต่ไม่เห็นเขาไปตาม
ตอนนี้ที่บ้านเนี่ยคุยกันว่ายังไงบ้างจ๊ะแม่เท่าคุยกันว่ายังไงบ้าง
คุยทำเรื่องความทุกข์สุขความเรื่องนี้แหละว่าเราจะเอายังไงกัน จะได้หาน้องให้เจอ จะได้รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าน้อง คนทำน้องสภาพอย่างนั้น

ทองเนี่ยสามีเป็นคนซื้อให้หรือว่าทางบ้านเป็นคนซื้อให้น้องคะ

หลังแต่งงานค่ะมันเป็นสินสอดของเขาอะค่ะ อ๋อค่ะค่ะเป็นสินสอด อืม แม่เท่าจ๋า
สภาพศพน้องเนี่ยทางตำรวจ

ทางที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยบอกไหมคะว่าก่อนที่จะมีการเผาไฟเนี่ยน้องน้องถูกทำอะไรมาบ้างเท่าเท่าที่เหลือให้เห็นเป็นหลักฐานนะคะ บอกไหม มีมีแผลตรงไหนที่โครงกระดูกส่วน ค่ะไม่ค่ะ
บ้างไหมคะ ก็ได้ยินว่ามีขาหัก ขาหักหรือว่ากระโหลกอะไรนี่นะคะกระโหลกแขนขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตำรวจก็เคยพูดแต่ เขาก็ไม่ได้สนใจฟังนะคะเพราะว่ามัวแต่เสียใจเรื่องหลานอยู่ อืม ถ้าตามข่าวเนี่ยข่าวมันมีออกมาเหมือนกันนะคะว่าคาดว่าน่าจะโดนทำร้ายช่วงกลางวัน
อันนี้ใช่ป่ะคะ ใช่อ่าค่ะน่าจะกลางวัน เห็นไม่เป็นคนที่ว่าไม่เคย
ติดตามข่าวเยอะก็ไม่ อ๋อไม่เป็นไรทีนี้ทางครอบครัวคิดว่า
น่าจะเจอชิงทรัพย์ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แน่นอนขอยืนยันเลยค่ะ
อ้าวทำไมอะจ๊ะแต่ว่าของหายไปใช่ไหมคะ
ชิงทรัพย์ยังไงก็ถ้าชิงทรัพย์เขาก็เตะทีเดียวเอาเว้นเอา
จำเป็นต้องมาเผากันให้ไหม้อย่างเงี้ยค่ะ อืม จริงจริงเส้นทางที่น้องใช้นี่เปลี่ยวมากไหมคะ
ไม่เท่า ไม่เปรียวค่ะมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่ด้วยไม่เข้า
วิ่งขายของทุกวันรถมันก็ผ่านไปผ่านมาทุกวัน
เออ แม่เท่าจ๋าจนถึงตอนนี้เนี่ยตำรวจ
ยังไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมเนาะ

ยังไม่รับตัวน้องออกมาจากที่เอาไปชนะสูตร
เพื่อที่จะมา ทำพิธีศพยังไม่ได้รับออกมาใช่ไหมคะ
จนกว่านู่นนะคะจนกว่าว่าคนทำผิดจะยอมรับผิด

แม่จ๋าแม่เท่า มีมีใครเนี่ยมาบอกคนในบ้านบ้างไหมคะ
เหมือนกับแบบมีเพื่อนบ้านคนนั้นมาแอบกระซิบ

นี่ค่ะเพราะว่าจะเก็บมาชิดจะเก็บมานั่นก็ไม่ใช่
ขอเชื่อหลักฐานของตำรวจได้เป็นดีกว่าค่ะ
ตำรวจบอกไหมว่าใกล้ได้ตัวแล้วหรือยังคะ